ท่ามกลางความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลี
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวใหญ่
เกิดขึ้นในการเมืองของเกาหลีเหนือนะครับ
เมื่อมีการแต่งตั้งคิมโยจองน้องสาวคนสุดท้ายของคิมจองอึน

ขึ้นมาเป็นคณะกรรมการกรมการเมืองหรือว่า
นักวิเคราะห์มองว่านี่เป็นการกระชับอำนาจ
ให้คนในตระกูลคิมเข้ามามีบทบาทสำคัญในเกาหลีเหนือครับ
ผู้หญิงในภาพนี้กำลังจะกลายเป็นผู้หญิงที่อาจเรียกได้ว่า
มีอำนาจที่สุดในเกาหลีเหนือ
ของนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
สื่อหลายสำนักรายงานว่าเธอน่าจะมีอายุ ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ ปี
วันนี้เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการกรมการเมือง
หรือโปลิสบูโรของพักแรงงานเกาหลีเหนือ
ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ทรงอิทธิพลและมีบทบาทการตัดสินใจสูงที่สุด
อีกตำแหน่งหนึ่งของประเทศ เชื่อกันว่าคิมโยจองก้าวขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง
ระดับสูงของเกาหลีเหนือแทนที่คิมคยองหุยป้าของเธอ
แต่มีความแตกต่างกันตรงที่ป้าของเธอใช้เวลาในแวดวงการเมืองหลายทศวรรษ
กว่าจะเข้าเป็นคณะกรรมการกรมการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่คิมโยจองใช้เวลาไม่นานก็ได้รับมอบหมายในตำแหน่งสำคัญ
โดยก่อนหน้านี้เธอมักปรากฏร่วมกับคิมจองอึนเป็นระยะ
โดยภาพที่หลายคนจำได้แม่นที่สุด คือการที่เธอเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังในคิมจองอึน
ในพิธีศพในคิมจองอิลผู้เป็นบิดาเมื่อปี สองพัน
ซึ่งผู้ติดตามสถานการณ์ในเกาหลีเหนือระบุว่า
ก่อนการขึ้นเป็นคณะกรรมการกรมการเมือง เธอได้รับมอบหมายให้ดูแลภาพลักษณ์ของนายคิมจองอึน
ให้มีลักษณะเป็นผู้นำที่ชอบทำงานการกุศลและเข้าถึงประชาชนได้ง่าย
แบบเดียวกับที่ในคิมอิวซุงผู้นำเกาหลีเหนือคนแรก
และมีศักดิ์เป็นปู่ของผู้นำปัจจุบันเป็น
การแต่งตั้งน้องสาวให้มีบทบาทในตำแหน่งการเมืองระดับสูงเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่ถือเป็นการกระชับอำนาจให้ตระกูลคิมกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจในเกาหลีเหนือ
โดยในการประชุมเพื่อแต่งตั้งโยกย้ายเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทางการเกาหลีเหนือยังเลื่อนตำแหน่งในรียองโฮ รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือ
ซึ่งมีบทบาทตอบโต้นานาชาติท่ามกลางวิกฤตเกาหลีเหนือมาตลอด
โดยให้เขาเป็นคณะกรรมการกรมการเมืองที่มีสิทธิ์ออกเสียงเต็มที่ด้วย
ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นการเฉลิมฉลองที่เกิดขึ้นทั้งวันของเมื่อวานนี้ในกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ
เนื่องในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี การที่นายคิมจองอิลผู้นำรุ่นที่สอง
และเป็นพ่อของนายคิมจองอึนผู้นำคนปัจจุบันได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการพรรคแรงงาน
ก่อนจะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำสูงสุดเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี จนกระทั่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน